สนั

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

วันนี้เป็นวันของเชฟกระทะหล่อค่ะ

เราจะไม่ทำให้เสียชื่อเชฟกระทะหล่อแน่นอน

แสดงว่าที่ผ่านมาเคยมีใครทำให้เสียชื่อเสียงนั้นเหรอจ๊ะ?

ไม่เคยทำให้เสียชื่อเชฟกระทะหล่ออยู่แล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะเป็นวันของเชฟกระทะหล่อคือหล่อจริง
หล่อน่ารักแล้วแบบหน้าใสแบบเลิศอะ
รับรองเลยว่าอภิษกับคุณแม่นี่นะ
จะต้องแบบปรับปลื้มกรี๊ดเสียงดังคุณผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกัน

วันนี้พี่กาวพาเชฟคนไหนมาให้เรากิน

มาสอนเราทำอาหาร
แบบนี้นะพี่เตรียมผ้ากันเปื้อนเลยดีกว่า

คู่นี้เราไม่ได้เจอกันมานานแล้ว

น้ำลายไหลเลย

ตอนนี้ฉุกกับใครเอาพี่ของน้อง
เชฟคริสธนกฤษแสงวนิชเชฟกัน
สรวิทย์แสงวนิชเชฟหนุ่มผู้หลงรักการทำอาหารและแฟชั่น
จากนิตยสารครีโอปี สองพัน

กับเชฟสองพี่น้องสุดฮอตที่ฮอตถึงหน้าตา
ฮอตทั้งฝีมือการทำอาหารแบบนี้
ทำเอาเหล่าพิธีกรติดใจจนคว้าตัวเข้ามาเข้าครัวกันอีกรอบ
โดยเฉพาะเมนูวันนี้ที่สองหนุ่มเอามาฝาก
รับรองว่าถูกอกถูกใจแม่บ้านแน่นอน
กับไก่พันตะไคร้สูตรเด็ด
เตรียมผูกผ้ากันเปื้อน ควงตะหลิวให้พร้อม

สวัสดีค่ะ

นี่คือแบบว่าบอกว่าชอบในฝีมือ

ใช่และหน้าตาของนางด้วยน่ารัก
นี่ก็ชื่นชมกันไปแม่เองเนี่ยเห็นภาพเขาเลยนะ

แต่แบบเวลาเราจะทำอะไรภาพมันจะเข้ามาในหัว
เป็นภาพเชฟคริสกับเชฟการใส่ผ้ากันเปื้อน
มือควงกระทะตะหลิว

แต่บอกเลยว่ามันมีเสน่ห์มาก

นี่ไงนอกจากภาพจะมีเสน่ห์แล้วฝีมือในการทำอาหารเขาก็มีเสน่ห์ด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เฉลยมาซิว่าจะมาทำเมนูอะไรคะ

ไก่พัน เมนูชื่อไทยมาก

และสำหรับส่วนผสมของเมนูไก่พันตะไคร้

ส่วนผสมของเรานี่ตรงหน้า

เริ่มทำจากอะไร ก็หั่น

เราต้องหั่นไก่เป็นชิ้นยังไงคะพอดีพอดีไหม

แต่ว่าใหญ่หน่อยเพราะว่าตะไคร้มันแท่งใหญ่

กินอะไรไก่ เออ ม้วนแล้วเสียบ ครึ่งครึ่งแล้วก็เสียบ หั่นงอ ม้วนแล้วเสียบไง เออ ใช่
เหมือนของป่า เออ เออ น้องงงเลย
งอเหมือนท้องปลาแล้วค่อยเสียบ อ่า เออ
ทำอะไรนะครับ ไม่ก็คุณคุณชายก็
พอหั่นเสร็จใช่ไหมครับ หั่นแล้วก็พับ ครับ
ครึ่งแล้วก็เสียบ ถูกต้องแล้วครับก็จะทำอย่างนั้นแหละครับ ใช่ใช่เราเนี่ยผิดเราเราเนี่ยแหละ เราอะไรอะน้องเขาจะทำอยู่แล้ว เราไปทำซอสกันดีกว่า
ครับ ปล่อยให้เขาหั่นไก่ต่อไป เออ อะงั้นตอนนี้ฝั่งเราทำก่อนแล้วค่อยให้แม่ทำตาม โอเค คริสเริ่มยังไงดีคะ ครับผม

อันนี้ทำไงอะเราไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลย
อย่าไปคนมันครับเดี๋ยวมันจะมันจะเป็นเกล็ดน้ำตาล

เดี๋ยวจะบ่นว่าหวานนี่นะครับ เออ

แค่ใส่แค่นี้เขาบอกให้ใส่อีกใส่อีกอ้าย

แม่ไม่ฟังอะ อยากจะทดลอง
เดี๋ยวมันจะเป็นเกล็ดน้ำตาล ช่างเขาสิช่างเขาสิ ช่างเขาสิ

แล้วก็ระหว่างรอก็เอาไก่มาหมักครับ

ทางนี้ใส่เกลือแล้ว

อยู่นั่นแหละ เขาหมักไก่อยู่หมักไก่

ไม่แบ่ง แบ่งอีก

ไม่เคยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยอะ

มันจะมันจะหวานเกินไหมครับ

แม่
นี่ดื้อจังเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่

เท่าไหร่ดีคะ หนึ่ง เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อนได้เนาะ สาม

เทอริยากิมันจะค่อนข้างหวานด้วยนะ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

ส่รากผักชีลงไปแม่เดี๋ยวทำให้นะ โอ้ กลิ่นมันก็เป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากนะ
เอาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าซอสสูตรเด็ดของฝั่งแม่บ้านท็อปจะไปรอดหรือเปล่า
ดูจะเหนียวหนึบผิดสูตรไปหน่อย แล้วเชฟสุดหล่อของเราจะช่วยแก้ได้ไหม
แล้วแต่ละทีมรสชาติจะออกมาเป็นยังไง ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ